ดูสิเนี่ยน้ำมันหายไปไหนหมดเนี่ยแห้งเหือดขนาดนี้
ดูสิเนี่ยโอ้โห พี่น้องบ่นมา ทำไมจังหวัดอื่นตกได้ตกดี
หลายจังหวัดบริเวณอีสานบุรีรัมย์สุรินทร์โอ้โหแห้งแล้งกันมาต่อเนื่องยาวนาน
หลังจากนี้จะมีหรือเปล่าก็เลยมาดูให้หน่อยนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่เป็นถือว่าโอกาส สุดท้ายแล้วนะครับ
ในการที่จะทำให้เกิดฝนตกดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่มีความชื้นเข้ามาอยู่นะครับ
ชื้นเป็นปัจจัยสำคัญเป็นวัตถุดิบสำคัญในการเกิดฝน
ดังนั้นถ้าหากมีการทำฝนเทียมเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะเกิดผลสำเร็จก็จะเยอะกว่าในช่วงฤดูหนาวนะครับ
ที่อากาศแห้งเนี่ยจะเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราแล้วก็ความแห้งอากาศเย็นเนี่ยจะทำให้ความชื้นลดลงหายไปนะครับ
แล้วก็จากการตรวจสอบเนี่ยก็พบว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ย ความเย็นจากตอนบนจากจีนจะเริ่มมาแล้ว
ทีนี้ก็จะมาต่อเนื่องเป็นระลอกระลอกติดติดติดกันเลยที่ผ่านมาเนี่ยเราเว้นไว้ประมาณ สองสาม วัน
แต่หลังจากนี้ก็จะต่อเนื่องยาวนะครับทีนี้มีการคาดการณ์แบบนี้ว่าในช่วงประมาณวันที่ยี่สิบสองใน
เวลาสมมติว่าจันทร์เต็มดวงวันวันออกพรรษาเนี่ยนับไปสองอาทิตย์เราจะเจออากาศที่ ค่อนข้างจะ extreme อาจจะหนาวเย็นกว่าปกติ นี่ก็เดี๋ยวรอดูรอดูว่าจะเป็น ปรากฏการณ์แบบนี้หรือเปล่าใช่นะครับทีนี้ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างแต่ละจุดแต่ละค่ะอ๋อ เป็นอย่างนี้ประจำ
พื้นที่นะครับโอกาสการเกิดฝนมากน้อยแค่ไหนจุดไหนต้องระวังกันบ้าง
เปลี่ยนแปลงสภาพอากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฤดูหนาวก็คือ
เรื่องของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่าอากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับ
ที่ตอนนี้เนี่ยนะครับกำลังจะเริ่มมีการแผ่เข้ามาเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ว่าการแผลเข้ามาในรอบนี้อาทิตย์นี้เนี่ยนะครับยังมาเจอกับเรื่องของกระแสลมนะครับ
ที่มาจากทะเลอยู่นะครับคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มรสุมฤดูฝนนั่นเอง
สองอย่างนี้ยังคงแรงอยู่นะครับจึงทำให้บริเวณที่เกิดเป็นจุดประทะกันครับ
มีโอกาสที่จะเจอฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าส่วนภาคเหนือในระยะนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้เจอฝนฟ้าขนองครับแต่ว่าพอฝนฟ้าขนองผ่านพ้นไป
สิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คืออากาศเย็นนั่นเองนะครับท้องฟ้าจะโปร่งโล่งนะครับ
ในตอนกลางวันดังนั้นจึงทำให้ตอนเช้าอากาศเย็นครับ
แต่ว่าตอนบ่ายแดดค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว มีการคาดการณ์แบบนี้นะครับว่าฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้เนี่ยนะครับ
เราอาจจะได้เจออากาศหนาวกว่าหลายๆปีที่ผ่านมานะครับซึ่งมีการคาดการณ์แบบนี้ว่าตอนบนจนถึงตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
อุณหภูมิอาจจะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียต
ช่วงที่หนาวเย็นที่สุดคือช่วงประมาณธันวาคมถึงมกราคม
สีฟ้าคือพื้นที่ที่มีโอกาสเจออากาศหนาวเย็นนะครับ
อุณหภูมิสีน้ำเงินครับคืออุณหภูมิแปดองศาเซลเซียต

จะสังเกตว่าสีน้ำเงินเนี่ยนะครับกระจายอยู่ตามขอบบริเวณทั้งตอนบนของภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะครับ
เลย สกลนครนครพนมนะครับส่วนภาคเหนือก็วงล้อมเลย
ส่วนสีฟ้าลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทย
นี่คือพื้นที่ที่มีโอกาสเจออุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศา
ในปีนี้ในช่วงเดือนธันวาคมมกราคม

เช้าวันนี้จากการตรวจสอบพบว่ามีการก่อตัวของกลุ่มฝน
เป็นฝนฟ้าขนองหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ที่ตามมาก็คือเรื่องของอากาศที่จะเย็นลง
สินสุรินนะครับพื้นที่เหล่านี้ใครจะออกไปทำกิจกรรมต่างๆก็ระวังกันหน่อยส่วนภาคใต้ครับระนองพังงาภูเก็ตตรังแล้วก็สตูลนะครับ
เป็นพื้นที่ที่มีฝนตกอยู่ตอนนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูภาพภาพนี้นะครับ
เป็น แผนที่ที่แสดงการเคลื่อนที่ของกระแสลมนะครับจะสังเกตว่าลมที่มาจากฝั่งเวียดนาม
คือกระแสลมฝั่งนี้นะครับมีสีเขียวเริ่มเข้มขึ้นเรื่อยนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้อ่อนไปแผ่วไปนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไป
สีเขียวนี้ก็จะค่อยผ่านมาในบริเวณพื้นที่ ประเทศไทยของเรานะครับ

คุณผู้ชมนี่คือความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นนะครับ
เวลาเขาเคลื่อนที่มาพอเจอทะเลเนี่ยนะครับก็จะมีการย้อยลงมา
บริเวณทางตอนบนของเวียดนามนะครับ
สังเกตว่ามีการค่อยย้อยลงมาแบบนี้นะครับ
ซึ่งการย้อยลงมาแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้ภาคอีสานเป็นจุดแรกที่จะต้องเจอความแปรปวน
หลังจากนั้นก็จะเป็นภาคกลางก็ตามต่อด้วยบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
นี่คือภาพรวมฝนที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
สังเกตว่าอีสานเนี่ยค่อนข้างหนักเลยทีเดียว
ซึ่งทีนี้การตรวจสอบในวันนี้เนี่ยนะครับในช่วงเช้าครับ
อาจจะยังไม่ค่อยได้รับผลกระทบมากเท่าไหร่นะครับ

ทีนี้ในช่วงบ่ายต่อเนื่องไปถึงช่วงเย็นเนี่ยนะครับ
เป็นช่วงที่กระแสลมที่มาจากทะเลก็ค่อนข้างแรงนะครับ
เวลาลมจากทะเลที่แรงจะมาในช่วงประมาณสี่โมงเย็น
นี่เจ้าแรงนะครับแล้วก็อากาศเย็นตอนนี้ก็มาอีกนะครับ
ดังนั้นพอเจอกันเนี่ยโอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองมีเยอะ

พรุ่งนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะพีคเลยสำหรับฝนที่จะตกในกรุงเทพ
ด้วยตรงกลางนะครับนั้นใครจะวางแผนทำอะไรก็ตาม
แต่ในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อย
นะครับช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงกระแสลมเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ทีนี้เพื่อนผม ไปสแตนบายแล้วไปสแตนบายรอทำฝนหลวง
ตอนนี้ความชื้นพอเหมาะเมฆเมือกโอเคแล้ว
เดี๋ยวจะเลี้ยงเมฆให้อ้วนก่อนนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวจะทำให้เกิดฝนอะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันอะเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วอะฝนฝนมาเร็วเร็วเร็วเร็วโอ้ นี่ชุ่มฉ่ำนะครับชุ่มฉ่ำ